คุณผู้ชมคะเวลาเราไปวัดเนี่ยหลายคนชอบไปดูจิตรกรรมฝาผนังเนาะ

จะมีภาพวาดโบราณในคดีวันคดีต่างนานา
วันนี้ที่ฉันจะพาคุณผู้ชมไปนครนายกนะคะ
พาไปดูฝาผนังกุฏิของพระรูปหนึ่งค่ะ

งานอดิเรกท่านคือชอบสะสมพระเครื่อง
หลายคนชอบเข้ามาบอกขอดูบ้างขอเช่าบ้าง

หลวงปู่บอกแก้ปัญหาเลย
ฝังพระเครื่องลงไปในกำแพงกุฏิเลยค่ะ
นี่ไม่ใช่กระเบื้องไม่ใช่อะไรใดทั้งสิ้นนะ
พระเครื่องล้วนเลยนะคุณ

จะได้เลิกขอเพราะต่อให้ขอก็ให้ไม่ได้แล้วแงะไม่ออกแล้วนะคะ
นี่คือฝาผนังกุฏิหลวงปู่พรามปุญญากาโมพระลูกวัดคีรีวันในอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะ

พระสมเด็จพระพิมพ์พระผงจตุคามรามเทพ
มีที่เป็นพระเครื่องแบบโลหะด้วย
แขวนห้อยเต็มเพดานไปหมดเลย

จนถึงตอนนี้ก็ห้าสิบปีมาแล้ว
สะสมเพราะว่าอยากจะให้ลูกหลานได้ศึกษาว่า
พระเครื่องแต่ละองค์เป็นยังไงมีที่มาที่ไปแบบไหน
แต่ชอบมีคนมาขอดูขอเช่า

พอไม่ให้ก็ทำหน้าหงิกหน้างอไม่พอใจ
หลวงปู่บอกนี่เลยละกันนี่แปะฝาผนังเอาไว้เลย
อยากมาดูก็มาดูได้แต่ไม่ ต้องมาขอเช่าแงะไม่ออก อ่า
เขาบอกเคยมีเซียนพระมาขอตีราคาห้าล้าน

เช่าพระเครื่องในกุฏิห้าล้าน
หลวงปู่บอกไม่ให้เพราะมันผิดเจตนารมณ์ที่หลวงปู่สะสมเอาไว้
คือตั้งใจให้ได้มาศึกษาเฉย
ทีนี้แล้วถ้าสมมุติว่าขอเช่าพระในกุฏิ
แล้วต้องทำยังไงคะกุฏิ

อย่างที่บอกว่าผิดจุดประสงค์ต้องการสะสมเอาไว้เพื่อให้ได้ศึกษาเรียนรู้เฉย ค่ะ